ข่าวนี้พูดชื่อมามีเลขแน่นอน

รำถวายองค์ปู่องค์ย่าอีกแล้ว

องค์ปู่องค์ย่ามหาเศรษฐี

นคราชเศรษฐีปู่ย่า

ถ้ำวังบาดานจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สองสาวไปถึงก็ได้ร่วมจุดทูบเทียน
เครื่องบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ทั้งบายสีอาหารข้าวหวานผลไม้

และได้ร่วมพิธีอันเชิญพญาครุฑพญานาค

นาคาราชเศรษฐีปู่ย่าค่ะ

คือธัญญากับพี่ลาล่าก็ลำอยู่อย่างนี้ค่ะ
จู่มีคนในงานลุกขึ้นมาร่ายลำตามเลย

เป็นท่าทางคือไม่ใช่สองคนนะคะ
คือหลายคนเลยค่ะที่แบบมีลักษณะแบบนี้เนี่ย

เออนะคะและแน่นอนว่านะคะ

ฝากไม่ได้เสียยี่ห้อธัญญาลาล่าค่ะ
ล้วงมาเลยจ้ะล้วงมากันทั้งสองสาวเลยค่ะ
คนละสามเลขสองคนรวมกันเป็นหกเลข
แล้วลอตเตอรี่มันก็มีหกเลขด้วย
มันจะเป็นรางวัลอะไรนั้นเลขอะไร

ค่ะ ฝากเลยนะ

ศูนย์
อย่างนี้หรอ
อันนี้คืออะไรหก
ยังไม่ออก ทางนี้ด้วยครับ ทางนี้
อุ้ยทะเบียนรถทะเบียนรถ
เก้าสองเก้า เอาละค่ะสรุปรวมเลยดีกว่านะคะ
ลาล่าได้เจ็ดศูนย์หกค่ะน้องธัญญาได้เก้าสองเก้าค่ะ
น้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นทะเบียนรถป้ายแดงงวดที่แล้วก็ออกไปแล้ว
แต่ถ้าใครอยากซ้ำเผื่อซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำเน่าแล้วมันจะรวยปังนะคะ
ก็ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะคะหรือว่าใครจะแบบว่าเลขคณิตคิดเร็ว
รวมไปเลยหกตัวเลขรางวัลที่หนึ่งไง
เจ็ดศูนย์หกเก้าสองเก้าพุ่งตรงไปเลยเด้อลอตเตอรี่นะนะ
จากนี้นะคะเห็นว่าชาวบ้านแอบไปส่องเลขทะเบียนรถนะคะ
ที่ทั้งสองคนเนี่ยนั่งมาร่วมพิธีด้วยคุณผู้ชม สวยมากเลยอะเรียงมาเลยอะ
พสี่ห้าหกกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่แผงลอตเตอรี่อยู่ไหนไปโลดจ้า
อย่าเพิ่งไป มันใกล้วันแล้วไงเออเดี๋ยวตัวเลขมันหายไปเดี๋ยวตัวเลขมันเคลื่อน
แต่เอาจริงเอาจริงช่วงนี้มันจะมีสี่มีห้ามีหนึ่ง
ดิฉันก็ย้อนกลับไปที่มีข่าวที่ไม่เกี่ยวกับข่าวบันเทิงนะคะที่มี
รัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ